ช่วงนี้มาติดตามสีสันไทยรัฐจอบประเด็นครับ
วันนี้มีเรื่องราวการตัดผมของท่านสุภาพบุรุษ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาฝากครับ
ผู้ชายมีสองเรื่องที่ยอมกันไม่ได้

นอกจากรับบันดาลความหล่อแล้ว
ยังเน้นให้ลูกค้าได้หลังสารเอ็นโดฟิน
สารแห่งความสุขส่วนใครจะสุขมากสุขน้อยก็แล้วแต่เลยครับ
หลังตัดเสร็จอย่าลืมสำรวจว่าใบหูสองข้างยังอยู่ดีไหม
ส่วนทรงผมของคุณลุงท่านนี้มีชื่อตามท้องเรื่องว่าทรงไฟสั่งมา
ที่มาของชื่อก็เพราะอุปกรณ์ในการตัดซอยมีเพียงเท่านี้ล่ะครับ
ลุงแอบกระซิบดังว่าตั้งแต่ตัดทรงนี้เห็บเห่าไร้ที่ทำกิน
ส่วนนี้เป็นบริการหลังการตัดลีลานวดจากดินแดนภารตะ
ดูจากสีหน้าและแววตาลูกค้าแล้วต้องขอยืมคำพูดบ้านเราที่บอกว่า
ฟินสุดๆจริงๆครับ

ผมในตำนานบ้านเราคลิปนี้ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมปีที่ผ่านมา
แต่เรื่องราวความเข้มข้นเอาจริงเอาจังของคุณแม่
ยังถูกกล่าวขวัญถึงเสมอ
พี่ขอแนะนำนะครับน้องถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ควรชวนคุณพ่อมาเป็นเพื่อนเพราะผู้ชายเท่านั้นที่เข้าใจว่า
ทรงผมมีความสำคัญกับชีวิตวัยรุ่นแค่ไหน